ข่าวร้อนของวงการคู่จิ้นจริง
คุณผู้ชมเมื่อวานนี้นะคะหลายคนบอกว่าเอามือทาบอกเลย
เพราะว่าคู่จิ้นที่แฟนคลับเยอะมากแล้วรักมากเลย
เขาออกมาแถลงข่าวประกาศลดสถานะ
จากการเป็นคู่จิ้นจากการเป็นเพื่อนกัน

ขอกลายเป็นเพื่อนอย่างเดียวแล้วกัน
คือเอาจริงคุณผู้ชมก่อนที่ทั้งคู่
มันมีกลิ่นดราม่ามาคลุกกลุ่นมานิดนึง

เพราะว่ามีหลายคนเนี่ยเห็นที่เป็นคลิปออกมาไง
เป็นคลิปแบบเหมือนกล้องวงจรปิดสักอย่างคุณผู้ชมนะ
อยู่กับผู้หญิงคนนึงที่ไม่ใช่น้องปลาย

ตกลงมันยังไงกันแน่นะคะทำให้เมื่อวานนี้ค่ะทางนุกแล้วก็ปายปายสองคนนี้เขาแคร์แฟนคลับมากนะเขาเป็นห่วงแฟนคลับด้วยก็เลยออกมา
ตั้งโต๊ะแถลงข่าวประกาศเลยละกัน ขอลดสถานะจากเพื่อนเหลือแค่เพื่อนกัน เออแล้ว ก็บอกอีกด้วยค่ะว่าที่ผ่านมาเนี่ยทั้งคู่เนี่ยเคยแล้วนะ เคยพยายามจะลองเป็นแฟนกันอย่างที่ โอ้โ ฮ
เชียร์กันแล้ว แต่ทำไปทำมามันไม่ได้จริง ๆ ความรู้สึกการเป็นเพื่อนเนี่ยมันมีมากกว่า ส่วนเรื่องที่มีภาพผู้หญิงคนนึงเข้ามาที่บ้านของนุกธนดลเนี่ยเจ้าตัวยอมรับว่าจริง
แต่ไม่ขอเปิดเผยแล้วกันว่าน้องเขาเป็นใคร
ยืนยันนะว่าไม่ได้โกรธกัน
ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับปลายเลย

ต่างคนก็ต่างอาจจะไปมีแฟนของตัวเอง

จะได้มีเวลาใช้ชีวิตในไลฟ์สไตล์ของตัวเองด้วย
เราไปฟังความรู้สึกของนุ๊กปายกันสักหน่อยค่ะ
ก็มีตามที่ทุกคนเห็นเลย

แต่แต่แต่นุ๊กจะขอไม่เอ่ยชื่อ คนคนนั้นนะครับ
ที่ทำให้ผิดหวัง

เรื่องเรื่องเรื่องที่ว่า จะเป็นแฟนกันนี่แหละ

หลายรอบมากที่ที่ที่พวกเราคุยกัน

แล้วต่อจากนี้นิยามที่เราจะใช้ก็คือจะเราจะใช้คำว่าเพื่อนแบบเต็มตัว
คือตอนไลฟ์สดเนี่ยคือน้ำตาไหลกันทั้งนั้นเลยอะ
คือแบบเป็นแบบความแบบไม่รู้จะพูดยังไงดีอะ
ทั้งปายเองเนี่ยไม่อยากให้แฟนคลับผิดหวังหรอก
เพราะว่าเชื่อว่าแฟนคลับเนี่ยรักทั้งนุ๊กทั้งปายมาก
แล้วนุ๊กปายเองก็รักแฟนคลับมากเหมือนกัน

ขอลดสถานะจากเพื่อนก็คือเพื่อนกับแฟนนี่นะ
เหลือเพียงคำแค่ที่บอกว่าเพื่อน

ส่วนงานคู่เนี่ยยังมีด้วยกันอยู่นะคะ
แฟนรอติดตามแล้วก็ซัพพอร์ตพวกเขาได้เหมือนเดิมเลยนะคะ
อันนี้บริสุทธิ์ใจสบายใจ

ถ้าวันหนึ่งในอนาคตข้างหน้าเราไม่รู้นะ
น้องนุ๊กอาจจะมีแฟนน้องไฟอาจจะมีแฟน
แต่ว่าความสัมพันธ์ในการเป็นมิตรภาพที่ดีแบบนี้

แล้วเราก็มองว่าน่ารักนะแบบนี้ออกมาชี้แจง